ไปดูเรื่องราวที่แม่คนหนึ่งออกมาร้องกับสื่อ
บอกว่าลูกชายเนี่ยเมาแล้วขับก็ติดคุกไปสามวัน
กับการเสียค่าปรับทำไมลูกชายเขาถึงเสียชีวิต
ไปดูตามร่างกายศีรษะก็ยุบ
มีรอยฟกช้ำมากมายซึ่งคาดว่าเป็นการฆาตกรรม
แล้วก็บอกว่าจะไม่เผาศพลูกจนกว่าจะจับคนร้ายได้นะครับ
บรรดาญาติพี่น้องและชาวบ้านพากันไปร่วมงานศพนาย
พรมปัญญาเกรดหอมอายุสี่สิบปีครับอยู่ที่ตำบลหนองฉลอง
อำเภอขู่ขันที่ศรีสะเกดเมื่อวาน ผู้เป็นแม่คือนางซูรินบอกว่าลูกชาย
ถูกตำรวจจับเป็นตำรวจภูทรหนอนปลือนะฮะ
ดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับตั้งแต่สิบสี่เมษายนคือสงกรานนี่แหละ
แล้วก็ส่งฟ้องต่อสารวันรุ่งขึ้นซึ่งสารก็สั่งปรับ หกพัน
แต่ก็ไม่มีเงินลูกชายก็ติดคุกแทนค่าปรับตั้งแต่สิบห้าเมษายน
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ต่อมาเช้าวันที่ สิบแปด เมษายน
มีคนแจ้งบอกว่าอ้าวลูกชายเสียชีวิตแล้วในคุก
ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่เมืองจำจังหวัดศรีสะเกดก็แจ้งแต่เพียงว่า
ลูกชายมีอาการช็อกและหมดสติแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เธอกับญาติไม่เชื่อเพราะคุณหมอเนี่ยบอกว่า
ลูกชายมีรอยฟกช้ำศีรษะก็ยุบด้วยตามร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง
ก็เลยแจ้งความต่อตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกด
เพื่อขอความเป็นธรรมและขอให้ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งแม่กับญาติพี่น้องเองก็ยืนยันว่าจะไม่เผาศพลูก
กว่าจะสามารถจับคนร้ายได้แล้วก็เตรียมที่จะแห่ศพ
ร้องขอความเป็นธรรมที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ ค่ะ